ครอบครัวของนายบิลลี่ที่หายตัวไปห้าปี
กลายเป็นศพถูกฆ่าไปแล้วนะครับ
ออกมาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เร่งหาตัวคนผิดมาดำเนินคดี
ขณะที่อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่ถูกเพ่งเล็ง
วันนี้ออกมายืนยันอีกครั้งว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดี

กว่า ห้า ปีที่นางสาวพินนภาพฤกษาพันธ์หรือมื้อนอ
ต้องทำหน้าที่เสาหลักของครอบครัวและเลี้ยงลูกห้าคนเพียงลำพัง
หลังนายพรจีรักจงเจริญหรือบิลลี่
ผู้เป็นสามีหายตัวไปอย่างมีเงื่อนงำตั้งแต่ปี สองพัน
นายบิลลี่เป็นนักปกป้องสิทธิ์ด้านสิ่งแวดล้อม
และสิทธิชุมชนชาวปากาเกยอ
เขากำลังร่วมมือกับชาวบ้านคนอื่น
และนักเคลื่อนไหวในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
เพื่อเตรียมฟ้องคดีต่อเจ้าหน้าที่
ซึ่งถูกกล่าวหาว่าวางเพลิงเผาบ้านเรือน
และทรัพย์สินของชาวบ้านระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปี สองพัน
และเรียกร้องสิทธิ์ให้กับกลุ่มชาติภัณฑ์

หลังจากถูกเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ควบคุมตัวฐานครอบครองของป่าเป็นน้ำผึ้งห้าขวด
ขณะเดินทางกลับจากบ้านโป่งลึกบางกลอย
มาบ้านภรรยาที่บ้านป่าเด็ง
กระทั่งวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา
ได้เปิดเผยข้อมูลพบชิ้นส่วนกระดูกสองชิ้น
ถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรหนึ่งถัง
เหล็กเส้นสองเส้นถ่านไม้สี่ชิ้น

ที่ใต้น้ำบริเวณสะพานแขวนเขื่อนแก่งกระจาน

เมื่อพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
พบสารพันธุกรรมตรงกับแม่ของนายบิลลี่

เป็นกระดูกของนายบิลลี่ที่เสียชีวิตแล้ว

แต่นำมาเผาทำลายเพื่ออำพลางคดี
ก็ยืนยันว่าเสียชีวิตแต่จะเสียชีวิตด้วยอย่างไร
อย่างที่ท่านสื่อถามเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน

ตรงนี้เราเหมือนกับเราเจอปลายทางแล้วว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
เพราะช่วงแรกเนี่ยมันเหมือนกับเขาถูกเจ้าหน้าที่ที่ผิด

ในการจับกลุ่มปล่อยไม่ชอบอะไรอย่างนี้

แต่ครั้งนี้เมื่อเราพบชิ้นส่วนของศพแล้ว

ที่ยืนยันว่านายบิลลี่เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม

ถือเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรม
ที่สามีของเธอต้องไม่ตายฟรี

เร่งนำตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้โดยเร็วที่สุด
อยากให้การเสียชีวิตของสามีเป็นจุดเริ่มต้น
หน่วยงานภาครัฐเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน

บิลลี่พยายามเรียกร้องให้มีการแก้ไขมาตลอด
ก็คือและอีกข้อหนึ่งคือ
อยากรู้ว่าคนที่กระบวนการคนที่ทำอะ
เขาคิดยังไงทำไมถึงเขาต้องเอาชีวิตบิลลี่ไป

ถึงฆ่าเขาต้องเอาชีวิตบิลลี่ไป
ก็อยากให้คนกระบวนการที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมา
รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ร้อนถึงนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานในสมัยนั้น
ออกมายืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้สั่งการหรือลงมือทำ
เผยว่าการเอาศพไปทิ้งไว้ในพื้นที่แบบนั้น

เป็นบริเวณที่ชาวกะเหลี่ยงบางกลอย
จะเอากระดูกของคนตายมาลอยอังคารกันอยู่แล้ว
การตรวจโดยวิธีไมโตรคอนเดียนั้น
ใช้วงเลือดมาพิสูจน์อย่างเดียวว่า

ต่อสู้ทางกฎหมายจนถึงที่สุด
แม้คดีนี้จะยังไม่สามารถรู้ตัวผู้ลงมือทำ
ทำคดีต่อเพื่อเร่งติดตามผู้กระทำความผิด

เพื่อไม่ให้การเสียชีวิตของนายบิลลี่ศูนย์เปล่า
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน